ตั้งแต่ปี ห้าสี่ห้าห้าแล้วก็ได้มีการเจรจากันระหว่าง ทางกรมทางหลวงกับทางการทางพิเศษนะครับ

เพราะแต่ก่อน ตอนที่สร้างเสร็จนั้นก็ให้ทาง
ซึ่งค่อนข้างสูงก็ได้มีการเจรจากันมาโดยตลอด ตอนนี้ก็ได้ข้อยุติแล้ว
เฟลเขาเฟลก็ คง
มีขั้นตอนอยู่นะก็คงจะ ต้อง
ให้คำนวณในเรื่องของวงเงินที่
ชัดเจนครับซึ่งก็ได้ ทางรถไฟก็ได้ขอไปที่ ศาลนะว่า
เงินที่ชัดๆเพราะว่า วิธีการคำนวณอาจจะแตกต่างกันเพราะว่าในเงื่อนไขมันมีเรื่องดอกเบี้ย นะครับ

ท่ากันไม่เท่ากัน มันก็จะเป็นฐานในการที่จะไปสู่ในเรื่องของการพูดคุยกับทางผู้เกี่ยวในเรื่องของการร่วมกันปฏิบัติตามคำสั่งศาล แล้วก็ ที่สามก็ ในเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของแหล่งเงินแหล่งเงินที่
จะ มาชำระให้
ส่วนข้อที่สี่ก็ให้มีคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาดูในเรื่องของ
ก็ในเรื่องของการเจรจานะครับ ค็อกเทลสุดท้ายก็
ต้อง สอบในเรื่องของความผิดทางละเมิดด้วยนะครับ

แต่ต้นต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แต่เริ่มเสนอโครงการ ก็สาม